ที่นครราชศรีมาเขามีการอวดมีดหมอมหามงคล
เขาบอกว่าเป็นมีดตัดหวายลูกนิมิตขนาดใหญ่ยักษ์เลยนะ
ใหญ่ยักษ์ขนาดไหนและเขาทำมาเพื่ออะไรไปดูกันค่ะ

ใหญ่มากไม่ใช่มีดธรรมดา

คุณดูดิมันเป็นมีดมหามงคลนะ
มาที่นี่นะคะวัดม่วงอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
นี่คือมีดตัดลูกนิมิตขนาดใหญ่ยักษ์ความยาว สองจุดห้า เมตร
และมีการลงอัคระยันเต็มมีดไปหมดเลย
ติดตั้งอยู่บนรถเบนท์แบบโบราณคลาสสิกสีดำคันนี้
โอ้โหสวยงามใหญ่โตโออ่าเห็นไหมต้องมีต้องมีความหมายว่าทำไมถึงต้องมาวางไว้ตรงนี้

คุณนรงศักดิ์เวลากลางอายุห้าสิบเอ็ดปีกรรมการวัดม่วงนะคะ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่ามีดตัดหวายลูกนิมิตยักษ์มีชื่อว่ามีดมหามงคล
เป็นสัญลักษณ์เชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญฝั่งลูกนิมิตของทางวัดม่วงด้วย
เขาจะจัดขึ้นในปลายปีนี้เดี๋ยวจะมีการจัดงานขึ้นนะคะ
และก็เพื่อร่วมในขบวนแห่เทียนพรรษาที่จังหวัดนครราชศรีมาไง
วันที่หนึ่งถึงสี่สิงหาคมที่จะถึงนี้แล้ว

ถูกต้องที่ติดไว้บนรถเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปร่วมขบวนแห่
ส่วนมีดหมอนั่นมันมีความหมายเรื่องการไปตัดลูกนิมิต
ใช่เดี๋ยวเขาจะมีการจัดงานนะปิดทองฝังลูกนิมิตอะไรต่างขึ้นอีก
แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไปร่วมขบวนแห่ในงานแห่เทียนพรรษาก่อน
คือเมื่อวานนี้เล่าเรื่องที่จังหวัดนครราชศรีมา

ทางวัดม่วงเนี่ยนะคะเขาส่งขบวนเทียนเข้าประกวดประเภทขอ

ขบวนแรกเป็นขบวนเทียนพญาหงษ์
ขบวนที่สองเป็นขบวนเทียนไฟ

อันนี้ถือว่าเป็นการจัดทำขบวนเทียนไฟ
ครั้งแรกในจังหวัดนครราชศรีมา
ต่อด้วยขบวนที่สามจะเป็นขบวนที่คุณชนะเนี่ย

คุณน่าจะไปเข้าร่วมคือไปดู
น่าจะไปดูนะเพราะว่าขบวนนรกภูมิเนี่ย

ให้ประชาชนที่ดูอยู่ที่เห็นเนี่ย
ตระหนักถึงเรื่องของการทำผิด
เรื่องของศิลธรรมบาปบุญคุณโทษอะไรอย่างนี้

คุณเคยมีนรกอยู่ในใจเหรอ?
สวรรค์ในอกไม่มีนะมีแต่แต่นรกอยู่ในใจอย่างเดียว
อยากให้ไปดูเรื่องของกุศโลบายเรื่องของบาปบุญคุณโทษอย่างที่บอกไปนั่นเอง
แล้วก็มีการสร้างหุ่นที่เป็นโยมบาลเห็นไหม
มีหุ่นยมบาลมียมทูตที่จะมาเอาวิญญาณ
แม้กระทั่งพวกวิญญาณสัมภเวษีเปรตอสุรกายต่าง
ลงโทษคนที่กระทำผิดศีลห้า
แล้วก็มีมีดมหามงคลที่ลงยันเอาไว้แก่คุณสายร่วมขบวนด้วย

เมื่อวานนี้เล่าไปแล้วอีกหลายวัดที่มีการทำเทียนกันอยู่

ช่วงต้นเดือนสิงหาคมในหลายจังหวัดทางภาคอีสานด้วยนะคะ
ว่าจะได้เห็นเทียนพรรษาที่มีรูปลักษณ์ไม่เหมือนใคร
เป็นเอกลักษณ์ในแต่ละจังหวัดกันด้วย